เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงสายเที่ยงหรือว่าบ่าย
ใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะไปทานอะไรค่ะอะผมมีไอเดียให้เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน
ก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับวัตถุดิบข้างในที่อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวไม่ธรรมดา
อยู่ตามจังหวัดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูกันก่อนว่าอยู่ที่จังหวัดไหน
ปักหมุดกันที่ลำพู ไปลำพูนก็พอจะนึกภาพออกแล้วล่ะว่าอะไรที่เป็นวัตถุดิบที่เด่นดังอยู่ในจังหวัดนะครับ ไปกันเลย
ลำไย ลำไยนั่นเอง แต่จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวทั้งสองสิ่งมารวมกันได้ยังไง ติดตามกันได้เลยครับ นี่แหละครับเป็นจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับ เอาก๋วยเตี๋ยวมาใส่ลงไปในภาชนะที่เป็นกะลาแบบนี้
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับในบางจังหวัดกับก๋วยเตี๋ยวกะลาหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็เหมือนเดิมนี่ แต่ว่าที่จังหวัดลำพูนไม่เหมือนที่อื่นครับ เออเออ
ก๋วยเตี๋ยวกะลาที่นี่เป็นสูตรโบราณแล้วก็เป็นเจ้าแรกของจังหวัดลำพูนแล้วก็ยังเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่นำเนื้อลำไยนี่แหละครับ
ผลไม้ขึ้นชื่อของลำพูนเนี่ย ถูกต้อง โอ้โหเขาบอกว่าผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
ไปถามคนนี้ครับนางพรอนันต์เอี่ยมสะอาดเจ้าของร้านบอกว่าก๋วยเตี๋ยวลำไยนะครับจะทำให้ลูกค้านั้นเลือกตามได้ตามใจชอบเลยทีเดียว
เพราะว่าใส่ได้ทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่แต่ละเมนูก็จะมีเนื้อลำไยเป็นตัวชูโรงรสชาติก็จะออกแนวหวานหอมกลมกล่อมถ้าชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกลงไปนิดหน่อยนะครับ ค่ะ
ส่วนลูกชิ้นโอ้อันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันเพราะว่าทำเองขายแบบวันต่อวันไม่มีสารกันบูดนะจ๊ะจะบอกให้

ก๋วยเตี๋ยวชามกะลาของเขาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยจะมาแบบเป็นแห้งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง

นิดเดียวนิดเดียวน้ำนิดเดียวข้างในก็จะมีกากหมูหมูแดงและข้าวโพดมีข้าวโพดด้วยนะ
จากนั้นก็จะปรุงเหมือนกับกินก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนี่ยนะครับแล้วถ้าสั่งแห้งมาแบบนี้เนี่ยที่ต้องมีติดมาตามมาด้วยก็คือน้ำซุป

ต้องแล้วล่ะครับน้ำซุปต้องร้อนพอดิบพอดีร้อนมากไปเดือดปุดๆซดไปไม่คล่องคอแล้วครับ ลวกปากกันพอดี

แล้วนอกจากนี้นี่เห็นไหมตามภาพมีลวกจิ้มด้วยลูกชงลูกชิ้นเนื้อมงเนื้อหมูลวกจิ้มมาด้วยพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด

ราคาเท่าไหร่นะครับก๋วยเตี๋ยวกะลาสูตรโบราณราคาสามสิบห้าธรรมดานะถ้าพิเศษก็สี่สิบห้าบาทนะครับ
ร้านนี้เนี่ยขายตั้งแต่ในช่วงเช้าแล้วตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงช่วงสามโมงเย็นก็คือบ่ายสามนั่นแหละ
แล้วก็ขายแบบทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนที่จังหวัดลำพูน
บอกกันหน่อยอยู่บริเวณสี่แยกบิ๊กซีลำพูน
ถ้าพูดแบบนี้ชาวลำพูนรู้จักกันเป็นอย่างดี
แน่นอนเลยนะบิ๊กซีลำพูนนะคะ
ชามเก๋ไก่มีแบบกะลาแล้วก็มีที่จับอะไรด้วยนะ
ยกสดได้เลยแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำจะขุกขิกนะครับ
สั่งทานกันมาได้สดกับน้ำซุปร้อน
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่เนื้อลำไยลงไปด้วย
อันนี้เราเก๋มากเลยเป็นการหยิบยกเอกลักษณ์ของจังหวัดมา